ปรากฏว่าก็เจออดีต
พ่อกับแม่พ่อตาแม่ยายอยู่บ้าน

จะเอามีดไปแทงแม่ยาย

พุ่งเข้าไปเสร็จเอามีดไปเสียบจน
ขออภัยนะคุณผู้ชมแม่ยายไส้ทะลักออกมา ว้าย

คือทำร้ายตัวอดีตเมียของตัวเอง

ตัวพ่อตาพยายามเข้าไปช่วย
ไปห้ามพ่อตาก็เจ็บอีกค่ะ

ใช่งานนี้เจ็บถึงสามคนเลยนะคะ
ในเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสพเมืองนครปฐมค่ะ

พบคนบาดเจ็บเนี่ยถูกแทงถึงสามคนเลย
บ้านตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวนะคะ

แล้วก็ยำลูกชิ้นเสียบไม้ที่เกิดเหตุ

อายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นแม่ยาย

ส่วนอีกคนนึงก็เป็นลูกสาวนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาของตัวคนก่อเหตุ

มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอทั้งซ้าย

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมเลยค่ะ

ซึ่งเป็นทางด้านของ

แต่ยังดีพ่อตาเนี่ยคือแผลไม่ลึกมาก

คนก่อเหตุเนี่ยนะคะไม่ใช่คนไกลตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนพ่อตาในขวามือใช่ไหมคะ

ทางด้านของพ่อตา

เป็นอดีตลูกเขยลักษณะดูแล้วเหมือนจะเมา

ไม่พูดไม่จาอะไรพอหันไปเห็น

หันไปแทงไปฟันลูกสาว
พยายามเข้าไปช่วยตัวเองก็เลยบาดเจ็บ
ที่เห็นขวามือนะพ่อตาเนี่ยแหละค่ะที่เจ็บตรงบริเวณนั้น
คล้ายกับตรงหายปลาร้าคุณผู้ชมลองดูเนี่ยนะคะดีนะไม่เป็นอะไรมาก
แต่คนที่เจ็บหนักเนี่ยก็คือทางด้านของตัวแม่ยายแล้วก็อดีตภรรยาของคนก่อเหตุ
พ่อตาบอกว่าคงเกิดจากความหึงหวงนั่นแหละเพราะว่าสองคนเนี่ย
อดีตลูกเขยกับลูกสาวผมเขาเลิกกันไปประมาณสักหนึ่งเดือนแล้ว
ลูกสาวผมเนี่ยก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเอาจริงลูกผมเขาก็มีแฟนใหม่แล้วด้วยนะ

เวลาที่ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาขับ

ทั้งสามคน นี่นี่จอดแล้วเปิด

หันหน้าไปมองบ้านฝั่งตรงข้าม
ขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป

ทางด้านของน้องชายของนางสาวจิราพร

อดีตภรรยานะคะของตัวผู้ก่อเหตุ

จากนั้นชาวบ้านรีบเดินมาดูกันเต็มหน้าบ้านแล้วค่ะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ยังพบร่องรอยคราบเลือดเนี่ยติดอยู่กับฟูกที่นอน โอ้ตามพื้นบ้านก็เต็มไปหมดเลย
ข้าวของเนี่ยที่เตรียมเอาไว้ขายอะระเกะระกะอย่างที่บอกว่าด้านหน้าบ้านเขาเปิดเป็นร้านขาย
พวกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งอะนะ ทางด้านของป้าของนางสาวจิรพร ค่ะ
ป้าพันธ์อายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะป้าพันธ์บอกแบบนี้บอกว่า
หลานชายอะวิ่งมาที่บ้าน วิ่งมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าอ้าวที่บ้านเนี่ย
มีคนมาแทงโหนกโหนกมาแทงคนที่บ้านแล้วป้า
ตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปอ้าวกลายเป็นโอ้โหเจ็บแล้วทั้งสามคน
ทั้งตัวพ่อตาแม่ยายแล้วก็อดีตภรรยาของนายโหน่งนะคะ
ทีนี้ทางด้านของในอ้นค่ะในอ้นเป็นใครในอ้น
ก็คือคนที่เป็นน้องชายของตัวนางสาวจิราพร
ที่เป็นอดีตภรรยาของในโหนกนั่นแหละค่ะ อ้นน่ะเล่าแบบนี้บอกว่า
พี่สาวผมมาจิราพรเคยคบหาอยู่กินกันกับนายโหน่งมาสามปี
แต่ว่าพี่ผมมาจับได้ว่าในโหนกเขาไปมีผู้หญิงคนอื่น
พี่ผมทนไม่ไหวก็เลยขอเลิกแล้วสุดท้ายก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ระหว่างนั้นนายโหน่ก็ชอบขับรถมาขอคืนดีมาง้อเป็นประจำ
บางครั้งก็โมโหมายืนตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านตลอดพอด่าเสร็จก็ไป
หรือบางทีขับรถมากลางคืนแล้วก็มาเฝ้าจอดรถรออยู่หน้าบ้านเป็นประจำ
ก็ไม่ได้คิดจริงว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาไปมีผู้หญิงคนอื่นไปแอบมีผู้หญิงคนอื่นครับ
ประมาณนั้นแล้วพี่สาวผมเลยรับไม่ได้เขาก็เลยขอเลิกมาอยู่ที่บ้านครับ
เขาก็ตามซื้อมาตลอด ใช่ครับ มา มาทุกวันเลยเหรอ มาทุกวันเลยเหรอ
มาแอบทุกวันเลยครับบางครั้งก็มาแอบส่องบ้านบ้าง
แบบเบิ้ลรถใส่หน้าบ้านบ้างครับมาด่าหน้าบ้านบ้าง
อะนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็กลายเป็นแบบนี้ อืมทีนี้อ่า
ไปดูหลังเกิดเหตุตำรวจว่ายังไงล่ะตามตัวเจอไหมล่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุอะ ก็ อืม ใช่ คือ ตำรวจเนี่ย เจอรถก่อน นะคะ
ตำรวจไปเจอรถเก่งฮอนด้าซีวิกสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ลจุฬาหนึ่งแปด
กรุงเทพมหานครคันนี้เลย คันนี้ใช่ไหมที่จอดหน้าบ้าน
คันนี้เลยค่ะจอดทิ้งไว้หน้าบ้านในโหนกเองนั่นแหละ
ส่วนในโหนกเปลี่ยนจากรถเป็นมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วนะคะ
ช่วงเย็นตำรวจไปยึดมอเตอร์ไซค์ได้อีก จากรถสีขาว
เปลี่ยนไปเป็นมอเตอร์ไซค์สีเขียวมิ้นนะคะคันนี้ค่ะ เนี่ยเหรอ
ทะเบียนหนึ่งกวเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดนครปฐม ไล่จากรถใหญ่ไปรถเล็ก
จนสุดท้ายจับตัวโหนกได้แล้วนะคะ ไปตามจับตัวในโหนกได้ค่ะ
แล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก ตอนคุมตัวมานะพี่ขวัญ
หน้าแดงตัวแดงไปหมดเลย ถามว่าเป็นอะไร
เมาสิคะโอ้โหกลิ่นแอลกอฮอลหึงเลยแซคบอก
บอกรักไหนบอกอยากคืนดีแล้วไปแทงเขาทำไม
ญาติในโหนกก็ตามมาที่โรงพักนะคะบอกว่าในโหนกเนี่ยเขาเป็นพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลค่ะ

ก่อนหน้านี้นายโหนกกับแฟนเนี่ยรักกันมากนี่เพิ่งเลิกกันได้เดือนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเลิก
ก่อนเกิดเหตุรู้มาว่าฝ่ายหญิงโทรไปด่าในโหนกในโหนกก็เลยโมโหขับรถเก๋งสีขาวออกไป
สักพักก็ขับรถคันเดิมกลับมาบ้านก็ไม่มีใครรู้ว่าในโหน่งไปทำอะไรไว้อะนะคะ
จนกระทั่งเริ่มเป็นข่าวเริ่มมีคนรู้เรื่องก็ไปถามว่าแบบนี่หนกทำจริงหรือเปล่าไปไล่แทงบ้านเขาจริงหรือเปล่า
โหนกก็บอกทำจริงก็เลยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวโหนกบอกว่าก่อนเกิดเหตุกินเบียร์ไปขวดหนึ่งค่ะ
มาด่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามไปนั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าอะไรกัน แล้วพอเขาไปแทงเสร็จแล้วเขากลับมาที่บ้านเลย ก็ กลับมาที่บ้าน เขาตอน เขาไม่ได้บอกอะไรนะเพราะบ้าน แล้วเขาบอกว่าไง
ไม่รู้หรอกมารู้ที่ร่าง แล้วพอถามเขาแล้วเขาว่าไง นี่ไปเพิ่งมาแล้วก็รู้ว่าไปทำมาเงี้ยเขาก็บอกว่าให้มา
อบตัวมันก็มามอบตัวมันรักเมียมันไม่ค่อยทำหรอก ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เราก็ไม่เห็นนะพึ่งนี้แหละมันรักเมียมัน

คอมเมนต์เพียบเลยก็คงงว่า
คือ พอบอกว่ารักเมียเนี่ย มันก็ไม่น่าจะไปทำร้ายเขาเนอะอืมสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นแม่ยายก็เจ็บสาหัสไปด้วยนะคะเมียเองก็เจ็บพ่อตาก็เจ็บ ตอนนี้นะคะตำรวจบอกว่าอยู่
ระหว่างการสอบสวนในโหน่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแน่นอน
ส่วนอาการของตัวคนเจ็บทั้งสามคน

บอกเรามาแบบนี้ว่าปลอดภัยนะคะ